ไม่ได้เสียชีวิตที่คอนโดแต่อาจจะเสียชีวิตที่บ้านหลังนั้นหรือระหว่างทาง

ดำเนินการต่อนะครับเพราะว่า

ประสบการณ์ของการทานเหล้าเนี่ย

ก็ไม่เหมือนกันความคิดไม่เหมือนกัน
แล้วก็การปฏิบัติต่อเพื่อน

อาจจะไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นข้อเท็จจริง

พฤติกรรมต่างๆไปพิสูจน์อีกทีหนึ่ง

พฤติกรรมของน้ำอุ่นเนี่ย
มันจะต้องมันจะรวบรวมจาก จาก
พฤติกรรมที่เราสอบสวนมา

มันเป็นเรื่องของการตีความกฎหมายนะครับ

ท่านตีความตรงนั้น เพราะประมาทเนี่ย

ประมาทเนี่ยก็คือทำโดยไม่ระมัดระวัง

เพื่อนไม่ไหวก็พยายามที่จะชนเหล้า

แต่ถ้าเพื่อนเขาเมาฟุบไปเนี่ยเราอย่างเก่งก็เอาน้ำเย็น

อันนี้มีแนวโน้ม

กับพี่น้องสื่อรู้เท่ากัน น้ำอุ่นก็เป็นคนพูดเองว่า
ปัสสาวะราดตั้งแต่ในรถในลิฟต์แล้วก็ในห้องนอนนะครับ
หมอบางคนที่ผมฟังที่เขาเคย
ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าคนไฟธาตุแตกก็อาจจะ ร่างกายเนี่ย control ระบบประสาทไม่ได้ก็อาจจะเป็นไฟ
ธาตุแตกตามภาษาชาวบ้านนะฮะแต่ในการพิสูจน์เนี่ยมันต้องพิสูจน์เวลาตายที่ค่อนข้างจะใกล้เคียง
เป็นเหตุให้น้องเขาเสียชีวิตเพราะว่าหยุดหายใจ
เพราะตรงนี้เรายังไม่กล้าฟันธง
ขอรอผลการตรวจที่เรากำลังรอ
พี่น้องสื่อมวลชนรอเหมือนพวกผมนะฮะ

ก็คือผลนิติเวชอย่างไรเนี่ยนะฮะมัน

ว่าว่าสมมุติว่าเขาประมาณเวลาเสียชีวิตเนี่ยหก

เราทดเวลาย้อนหลังได้

เวลาที่หมอมาพบศพแล้วก็มาชันสูตรเบื้องต้นที่เกิดเหตุว่า
ถ้าสภาพอย่างเงี้ยตาม ทางการแพทย์เนี่ย
เขาก็จะคิดว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณ
ชั่วโมงหรือแปดชั่วโมงนะครับ
เวลาเนี่ยค่อนข้างที่จะค่อนข้างจะชัดเจน
เราจะพิสูจน์ได้ว่าน่าจะมาตายตอนไหน
น่าจะตายตอนไหนเวลาไหน

ตอนนี้เอ่อ อาจจะคิดว่า
ตามที่พี่น้องสื่อถามอย่างเมื่อสักครู่เนี่ย